หลายคนชอบสวมแหวนใช่ไหม

ทีนี้เวลาจะใส่แหวนเนี่ยคือบางทีเราต้องเช็คไซส์ดี

คือมีผู้หญิงคนนึงคือก็ซื้อแหวนทองมา
ตอนแรกใส่ที่นิ้วนางเหมือนมันหลวมไปก็กลัวว่าคือแหวนทองอะเนาะ
ถ้าใส่แหวนหลวมเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหล่นหาย

มันก็จะฟิตก็ฟิตนิดนึงตอนแรกก็ใส่ได้
แต่พอตื่นเช้ามาอีกวันเท่านั้นแหละค่ะ

สุดท้ายถอดยังไงก็ไม่ออก

คือจริงแล้วธรรมชาติของนิ้วมือมนุษย์มันจะมีช่วง

ช่วงถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงช่วง
แบบเย็นเย็น เออเหมือนมันผ่านการใช้เลือดไหลเวียนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเนี่ยแหละค่ะ เออมันจะขยายอะ
อาสาสมัครมูลนิธิสว่างเมตตานครราชศรีมาก็เลยต้องเอาเครื่องมือตัดถ่างออกมา
ตัดแหวนทองที่ติดอยู่กับนิ้วชี้ซ้ายของนางสาวเหมยค่ะ ก็มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
นาทีค่ะในการพยายามตัดแหวนทองวงนี้ก็สามารถตัดออกมาได้
คุณเหม๋ยเนี่ยเล่าให้ฟังนะว่าซื้อแหวนทองหนักหนึ่งสลึงมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ตอนแรกสวมนิ้วนางแล้วมันหลวมกลัวจะหลุดกลัวจะหล่น

ตอนใส่ก็รู้สึกแค่คับนิดเท่านั้นเอง
แต่วันรุ่งขึ้นนะคะบวมเป่งเลยถอดไม่ออก
เอาน้ำสบู่ถูตามสูตรเท่าไหร่ก็ไม่ออก
แล้วนิ้วเนี่ยบวมขึ้นเรื่อยปวดขึ้นเรื่อย

เขาจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยฉันได้แน่

พอตัดได้เธอก็บอกว่าเออโล่งอก
เขาบอกว่าก็เอาไปขายดีกว่า
แล้วเปลี่ยนเป็นกำไรข้อมือแทนก็แล้วกัน
เออกู้ภัยทำได้ทุกอย่างเหมือนกันเนาะ จริง